เสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของการบวชของคุณปอและคุณโรเบิร์ต
ซึ่งสองคนนี้ก็เป็นสองคนที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เรื่องของความประมาทเนี่ยนะคะแล้วก็ได้รับการประกันตัวออกมา
รวมไปถึงเรื่องของใบอนุญาตในการขับเรือด้วย
ทั้งสองท่านนี้ก็เลยอยากจะให้เห็นภาพว่าเขามีความตั้งใจจริง
ที่อยากจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตังโมนิดา
คุณปอเนี่ยค่ะส่งคลิปนี้มาให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ
เป็นคลิปที่คุณปอกับคุณโรเบิร์ตไปทำบุญช่วงเช้าวันนี้เนี่ยค่ะ

นี่คือภาพเช้าวันนี้เลยนะคะเจ็ดโมงเช้า
คุณปอค่ะนายตะนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
คุณโรเบิร์ตค่ะนายภัยบูลตรีกาญจนานันท
ไปทำบุญตักบาทถวายสังขทานกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแตงโมนิดา
ที่วัดพระปฐมเจดีราชวรมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะ
นี่ค่ะทั้งคู่ก็ใส่เสื้อสีขาวมาทำบุญกันแบบนี้
เขาก็ทำบุญแล้วก็ตระเวนไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วพื้นที่ของบริเวณวัดเลยนะคะ
ก็เหมือนกับว่าอยากจะทำบุญให้จริงแล้วก็สร้างความสบายใจในช่วงที่มีกระแสข่าว
มากมายถาโถมเข้ามาแบบนี้ค่ะ
คุณปอเสื้อแขนยาวนะฮะค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่มีข่าวว่าขอบวชนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันบวชได้หรือเปล่า
เมื่อวานเราก็ไปถามที่สมุทรสาครมาแล้วไปถึงวัดท่าไม้
ที่มีข่าวว่าปอกับโรเบิร์ตเนี่ยเขาไปติดต่อไปแจ้งเรื่องขอบวชถึงขั้นมีกงมีการ์ดพิมพ์การ์ดเอาไว้แล้วด้วยซ้ำ

บอกสิบหกมีนาคม แต่พระอุปชาในพื้นที่ท่านบอกว่าบวชให้ไม่ได้หรอกมันมีกฎข้อห้ามอยู่เรื่องการต้องคดีอาญา
แม้จะยังเป็นผู้ต้องหาเนี่ยแต่มันก็ยังบวชไม่ได้

ล่าสุดเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ มีรายงานข่าวว่า ทั้งสองคนเนี่ยจะไม่บวชพระ แต่จะบวชพราหมณ์แทน
ก็คงลักษณะนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ถือศิลป์อยู่ที่วัดอะไรประมาณอย่างนั้น

ได้เพราะว่าไม่ได้มีกฎข้อห้ามอะไรตรงนั้น

อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ
เราไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับทุกผู้ชมครับ
เราไปที่สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสาครนะฮะ
ได้คุยกับท่านผอสำนักพุทธนะฮะที่สมุทรสาครนะครับ
พอหนึ่งฤทัยภูลลาภ บอกว่าสำนักงานพระพุทธศาสนาที่สมุทรสาคร
ทราบเรื่องแล้วที่สองผู้ต้องหาในคดีของคุณแตงโม
ติดต่อขอบวชที่วัดท่าไม้ ก็ได้ประสานงานไปยัง
เลขาเจ้าวาดวัดท่าไม้แล้วทางวัดเนี่ยแจ้งมาว่าทั้งสองคน
มาขอบวชจริง แต่การบวชเนี่ยบวชให้ไม่ได้
เพราะขัดกับกฎมหาเถระสมาคมฉบับที่สิบเจ็ดพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบหก
เรื่องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้
ที่บอกว่าต้องห้ามในคดีอาญาแบบจะมีอยู่ข้อนั้นข้อนี้
เอาเป็นว่าไม่สามารถบวชให้ได้
แต่ถ้าทั้งสองจะเปลี่ยนเป็นบวชพรามเนี่ยอันนี้สามารถทำได้
เพราะไม่ขัดกับกฎของมหาเทระสมาคม
ที่กำหนดว่าพระอุปัชฌาย์ต้องงดเว้นการให้บรรพชาอุปสมบทแก่คนต้องห้ามเหล่านี้ในวงเล็บสามก็บอกว่าคนต้องหาในคดีอาญานะคะค่ะซึ่งทางวัดเนี่ย
ท่านท่านทราบกรณีนี้ดีอะค่ะท่านก็คงไม่มีการบวชเพื่อจะให้ขัดกับกฎมหาเถรสมาคมแต่อย่างใดในเรื่องของการนุ่งขาวห่มขาว ทั้งนี้ในการบวชพราหมณ์เนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับ
ในเรื่องของ หลักของกฎมหาเถรสมาคมที่กำหนด
ส่วน ผู้ใกล้ชิดกับท่านจ้าวาดวัดท่าไม้นะครับ

บอกว่าตอนนี้พระอาจารย์ท่านอยู่ระหว่างเดินทางกลับจากภาคเหนือนะฮะ
จะถึงวัดกลางดึกคืนนี้นี่แหละนะเก้ามีนาคม
ซึ่งพระอาจารย์ท่านไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ขอให้ทุกท่านที่ประสงค์จะทราบคำตอบเรื่องการบวชนะ
โดยเฉพาะบวชพรามของทั้งปกับโรเบิร์ต
มาที่วัดท่าไม้วันที่สิบหกมีนาคมเลย
ตอนบ่ายสองเดิมเป็นกำหนดบวชของปอกับโรเบิร์ตเขา
แต่จะเปลี่ยนเป็นบวชพราม เดี๋ยวเจ้าวาดวัดท่าไม้จะให้รายละเอียดในวันนั้น
แต่เท่าที่ทราบคือเบื้องต้นเขาจะบวชพรามอย่างน้อยสิบห้าวัน
บวชพรามแล้วจะออกไปทุดงกับ ท่านพระอาจารย์อุเทรนจ้าวาดวัดท่าไม้
จะไปที่กาญจนบุรี ชาวบ้านในพื้นที่วัดท่าไม้นะฮะ
แล้วก็ผู้ที่มาทำบุญในวันนี้เราก็ไปสอบถาม
เห็นเป็นไปในทางเดียวกันบอกว่ากรณีผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
หรือว่าจะคดีไหนก็แล้วแต่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะจะบวชได้
ไม่ควรบวชให้ด้วยเพราะคดียังไม่สิ้นสุด
แต่ถ้าจะบวชพรามก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ ไม่น่าบวชได้นะเพราะเขายังมีคดียังไม่จบ
ถ้าเกิดว่าทางวัดไม่ให้ไม่ให้บวชนะแต่ ไม่ให้จัดพิธีบวชตรงนี้
แต่ไปไปบวชพรามอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ายังไง
ถ้าลองเขาไม่บวชให้แล้วก็ ก็ไม่น่าบวชแล้วล่ะ
ก็คือชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะ
ขออนุญาตใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณแม่คุณแตงโม
ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะว่าทั้งสองคนบวชพระไม่ได้
แต่ถ้าจะถือศีลนุ่งขาวห่มขาวบวชพรามอย่างนี้มันไม่มีปัญหาหรอก
เพราะนับตั้งแต่ทั้งสองคนบอกว่าเออจะบวชพระให้เนี่ยนะคะ
ปฏิเสธไม่ได้จริงว่ากระแสคำถามเสียงวิพากษ์มันเยอะ
หนึ่งในนั้นคือคุณอ๋อมสกาวใจนะคะดาราสาวชื่อดัง
เธอโพสต์เอาไว้เลยอะโดยเฉพาะกรณีของคุณโรเบิร์ตที่เราคุยกันนะว่าคุณโร เบิร์ต อ่า

ตรวจหาสารเสพติดอะไรจากเส้นผมด้วยเพราะว่าห่วงผม
จะจับดูว่าตัวจริงตัวปลอมทอผมจริงหรือเปล่า

แต่ถ้าบวชโกนผมโกนศีรษะเลยนะ
คุณอ๋อมเลยโพสต์ถามเดี๋ยวต้องโกนผมนะรักผมไม่ใช่เหรอ
นี่แล้วชาวเน็ตก็ไปคอมเมนต์กันเยอะไงคะ

ทีมข่าวของเราก็เลยสอบถามคุณอ๋อมสกาวใจนะคะ
คุณอ๋อมบอกว่าติดตามข่าวน้องแตงโมมาตลอดนะคะ
แล้วมันก็มีเรื่องน่าสงสัยเยอะมาก
คุณอ๋อมก็เลยเคลือบแคลงใจเหมือนที่ประชาชนทั้งประเทศก็คงจะงงเหมือนกัน
ก็เรื่องของคุณโรเบิร์ตแกหวงผมไม่ใช่เหรอ
แล้วทำไมกลับอยากบวชที่ต้องโกนผมนะ
ห่วงผมมาก ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ผมไปตรวจหรืออะไรเนี่ยแหละ
แล้วก็เห็นข่าวอีกทีนึงว่าเขาจะไปบวช
ก็เลยอ้าวรักผมนี่
แล้วทำไมบวชต้องโกนผมนะ มันเป็นข้อสงสัยหลายอย่างอะใน
ในเรื่องนี้คือสงสัยหลายอย่างมากเลยอะค่ะ
มันสงสัยตั้งแต่แรกแล้วอะเรื่องฉี่ก็สงสัยตั้งแต่เรื่องฉี่แล้ว
ที่คนให้ความสนใจว่าการไปฉี่คือมันทุกประเด็นมันมันไม่มีเหตุมีผลอะ
ค่ะ ก็ก็ไม่รู้ว่าเราเรารู้สึกแปลกๆมามาหลายๆอย่าง
แต่ แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าเชื่อใครไหมไม่ไม่รู้ว่าจะเชื่อใครดีตอนนี้เพราะว่าข่าวมันมีความน่าสงสัยแล้วมันไม่มีเหตุมีผลอย่างที่ว่า อ่า ก็ตอนนั้นก็คือคงจะได้ยินข่าวเรื่องการบวชอะใช่ไหม แต่หวง เส้นผมอะไร ค่ะ ใช่ ค่ะ
ประมาณอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวสิบหกมีนาคมก็รอดูแล้วก็วัดท่าไม้ท่านเจ้าวาดจะอาจจะชี้แจงด้วยนะครับ ค่ะ